คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงคู่จิ้นย้อนกลับไปเจ็ดปีที่แล้วไม่มีใครไม่รู้จักออมและตินานะคะ
แฟนยังบ่นคิดถึงอยู่เลยถึงแม้ว่าคู่นี้เนี่ยเขาจะไม่ได้รับงานร่วมกันมานานถึงเจ็ดปีแล้วนะคะ
แต่ว่าแฟนคลับชาวจีนยังเรียกร้องให้มีงานคู่แต่งานนี้ออมตินาจะกลับมาเจอกันอีกหรือเปล่า
แล้วเรื่องสุขภาพของออมที่ป่วยบ่อยเคยหามส่งโรงพยาบาลเป็นยังไงบ้าง
รวมไปถึงหวานใจอย่างพี่แอมชอบดุเพราะว่าน้องออมเนี่ยกินเยอะจริงหรือไม่ไปฟังกันเลยค่ะ
จริงเปล่า คิดถึงมากตินาเนี่ย คือตอนนี้ตัวเองอะคือแบบแน่นมากเลย
ไหนที่แบบนอนเยอะพักผ่อนเนี่ยจะดี
แต่วันไหนที่อัดแบบแน่นนอนน้อยดึกถึงเช้าอะไรอย่างนี้

แอมก็จะ มีโดบไหมคะ?

แต่ว่าก็ดูแลอาจจะมีวันไหนว่างก็ไปรับไปส่งบ้าง
ทานข้าวปกติแต่อย่าทานของหวานแค่นั้นเอง

เป็นคนกินน้อยอะแล้วเขาก็จะบอกว่ากินเยอะกว่าเขา
คือตัวใหญ่จะตายคือเขากินน้อยมากแล้วเขาก็จะบอกว่าออมกินเยอะเพราะว่าออมกินเยอะกว่าเขา

อืมนะคะน้องออมก็ตอบแบบสไตล์ซอฟต์แบบน้องออมนะคะ
หน้าเด็กมัดใจมากเลยไม่รู้ว่าไปอ่านพ็อกเก็ตบุ๊กของคุณมัดหมี่มาหรือเปล่า